พอ มีภาพเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลครับ

ถึงเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย

ใช่แล้วไม่เห็นถุงรมนิรภัยข้างหน้าทำงาน
บอกว่าจริงแล้วระบบความปลอดภัยของรถ

คือม่านนิรภัยด้านข้างทำงาน
เพราะว่ารถมันชนจากด้านข้างของรถ
ไม่ได้กระแทกจากด้านหน้าของรถนะคะ
อันนี้ดูข้อความก่อนคุณผู้ชมในโลกโซเชียล

อ้าวเนี่ยรถราคาตั้งหลายล้านถุงลมนิรภัยไม่ทำงานได้ยังไง

บางคนก็เรียกร้องบอกว่าอยากให้บริษัทออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เพราะว่าตามความรู้สึกของคนทั่วไปเอาง่ายเลยคุณผู้ชม
รถหรู รถแพง รถยุโรปจะมีระบบการป้องกันอย่างดี
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ารถชนหนักเนี่ยถุงถุงลมนิรภัยจะต้องทำงาน
ทีนี้กูรูเรื่องรถค่ะก็ให้ข้อมูลแย้ง
บอกว่าถุงลมนิรภัยจะทำงานต่อเมื่อชนโดนจุดเซ็นเซอร์ถุงลมเท่านั้น ครับ
ถุงลมนิรภัยด้านหน้าไม่ทำงาน
เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ได้ชนที่ด้านหน้า
แต่กระแทกฝั่งขวาด้านข้างคนขับ
แล้วก็สังเกตเห็นว่าม่านนิรภัยด้านข้างทำงาน
แต่ด้วยความเร็วแล้วความแรงที่กระแทกกับต้นไม้อย่างแรง
ก็ทำให้เกินความสามารถที่ม่านจะช่วยได้
เหมือนว่าต้องดูทิศทางของการเกิดอุบัติเหตุนะ

คือถ้ารถราคาแพงส่วนใหญ่ก็จะมีถุงลมนิรภัยหลายด้าน
ทั้งข้างหน้าที่นั่งคนขับที่นั่งคนนั่งที่นั่งผู้โดยสาร
แล้วก็มีด้านข้างอีกทางด้านฝั่งประตู
ถ้าเกิดอุบัติเหตุด้านฝั่งประตูมีถุงลมออกจากข้างด้วยนะ
ใช่แต่คืออย่างที่บอกแหละว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
พวกม่านนิรภัยถุงลมนิรภัยมันช่วยแค่เบาแรงกระแทกไปได้เล็กน้อย
แต่อันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ารถชนแรงมากจริง
เพราะว่ามันมีกระแสในโลกโซเชียล
บอกว่าหลังจากตรวจสอบซากรถแล้ว
พบว่าม่านนิรภัยด้านข้างทำงาน แต่ถุงลมด้านหน้าไม่ทำงาน
จากข้อมูลเบื้องต้นก็คาดว่ามีการชนด้านข้างอย่างแรง
ก็เลยทำให้ม่านทำงาน
แต่สาเหตุที่ถุงลมไม่ทำงานด้านหน้า

เซอร์ก็เลยไม่ได้รับข้อมูลที่จะปล่อยถุงลม
ซึ่งทางบริษัทเองก็บอกว่าจะส่งวิศวกรเข้าไปตรวจสอบ
หาสาเหตุดูการทำงานของระบบต่างๆในรถอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ชนจากทางด้านด้านหน้าค่อนข้างๆหน่อย

พอพุ่งชนแรงกระแทกเนี่ย
เห็นไหมถุงลมด้านหน้าทำงานม่านนิรภัยด้านข้างทำงาน
ลักษณะนี้ใกล้เคียงกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับน้องอิน
แต่ว่าของน้องอินเนี่ย ชนเนี่ยกระแทกจากด้านข้าง ก่อน อืม
ก็เลยทำให้ถุงลมนิรภัยด้านหน้าอาจจะไม่ได้ทำงานนะคะครับ